นี้หลายพื้นที่อากาศเย็นนะฮะ

ต่างจังหวัดนี่ประมาณสักสิบกว่าองศาช่วงกลางคืน
ตอนเช้า ยี่สิบ องศาและ

ระวังอันตรายครับล่าสุดคนนี้กินเหล้า

ชาวบ้านที่สมุทรปราการนะคุณผู้ชมคุณขวัญ

ที่เกิดเหตุครับไปพบร่างของผู้ชายคนนี้

นอนคว่ำหน้าอยู่บริเวณน้ำตรงจุดนี้ฮะ

ที่บางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการครับ
พบร่องรอยคือรองเท้าสีฟ้าของผู้ตายถอดวางอยู่
ในขณะที่ตามเนื้อตามตัวไม่ได้มีบาดแผล

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าคนตายนี่ชื่อว่านายพินิษฐ์หรือว่านายเดี่ยว
คนในพื้นที่เขารู้จักกันว่าคนนี้ไม่ได้เหมือนกับว่าเป็นคนในพื้นที่แหละ

แต่หลังใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียว

ค่ะ ติดเหล้าไม่ได้มีอาชีพแล้วอาศัยนอนอยู่หลังตลาด

เขาแต่ก่อนเขาก็เป็นคนพื้นเพเนี่ย
แต่ตอนนี้ หลังเนี่ยรู้สึกว่าแกติดเหล้าแล้วแกอยู่แถวหลังตลาด แป๊บนึงนะ
เท่าที่ดูแล้วคิดว่าใช่คนนี้แน่นอน
ถ้าเกิดเป็นมือถ้าเกิดมือเขาพิการข้างหนึ่ง
แล้วตัวดำปากห้อยเนี่ยน่าจะเป็นเขาเลยครับ

อีกหนึ่งคนที่เราได้เจอก็คือหลานของผู้ตายฮะ
อย่างที่บอกว่าเขามีญาติในพื้นที่แหละ
หลานชายผู้ตายบอกว่าอ๋อเป็นญาติผมแหละแต่

คือติดเหล้าหนักไม่พอเหมือนมีอาการทางสมองด้วย
แต่ยังไม่ทันตรวจเช็คอย่างละเอียดเลยครับ
แล้วพอใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนแบบนี้ก็รู้อีกที

เจ้าหน้าที่นำร่างไปตรวจพิสูจน์ชนะสูตรนะครับ
ก่อนที่จะประสานครอบครัวรับร่างไปบำเพ็ญกุศล

ช่วงนี้อากาศเย็นหลายคนเลือกจะกินเหล้าคลายหนาว